เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนสายที่ผ่านมาเองค่ะที่ราชบุรี
บึ้มปั๊บแล้วคุณผู้ชมดูอาคาร บึ้มได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะขนาดนั้นน่ะ ใช่ดูมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากเลยนะ
ถ้าเกิดบอกว่าอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นมันเกิดจากการที่ก๊าซระเบิด
ดูสิคะกระจงกระจกแตกเสียหายไปหมดตัวอาคารพัง
ใช่เหตุการณ์นี้ค่ะสักเก้าโมงกว่าเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองราชบุรีได้รับแจ้งว่าโรงแรมนี้อยู่ที่ตำบลห้วยไผ่ที่อำเภอเมือง
มันเกิดก๊าซระเบิดอาคารถล่มลงมาแบบนี้ใครเจ็บใครตายไหมคะเนี่ย
เหตุการณ์นี้เจ็บสี่คนค่ะเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสาม
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บทั้งสี่ส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
เป็นอาคารสองชั้นนะคะคุณผู้ชมแล้วเขาจะแบ่งเป็นโซนไง
เป็นโซนจัดเลี้ยงสองโซนมีสระน้ำอยู่ตรงกลาง
แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวแล้วดูสภาพสิ
ถามผู้จัดการโรงแรมหน่อย ผู้จัดการโรงแรมคือนางสาวสุภาวดีเต็มบุญค่ะ ครับ
ตัวเธออยู่บ้านพักอยู่ห่างจากจุดตรงนี้ประมาณสักเกือบโลค่ะเก้าร้อยเมตร
ตอนนั้นได้ยินเสียงดังมากเลยแล้วคนงานก็เลยมาแจ้งเธอ
บอกว่าอาคารถล่มทีนี้รีบประสานกู้ภัยเลยค่ะ
คนนี้นี่แหละที่เป็นผู้จัดการโรงแรมเนี่ยนะ
ทีนี้พอให้กู้ภัยมาตรวจสอบให้ตำรวจมาตรวจสอบ
สภาพที่เธอเห็นนี่อาคารมันไปหมดแล้วจริงค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นน่ะ
คนงานรายงานผู้จัดการไหมลองฟังเธอเล่าหน่อยค่ะ
เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดเอางี้คุณผู้ชมดิฉันเล่าให้ฟังละกัน
เมื่อกี้เธอยืนยันประโยคนึงนะเกิดจากแก๊สระเบิด
ถูกต้องคือเขาบอกว่าตอนนั้นมีคนทำกับข้าวอยู่สองคน
แล้วร้านหยุดใช่ไหมร้านหยุด

ตอนนี้ค่ะคนที่ได้รับบาดเจ็บเจอครบหมดแล้วนะ
ที่สำคัญวันนี้เป็นวันหยุดของโรงแรมเลยไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาไง
มีแค่พนักงานที่ได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมก็แม่ครัวไปทำกับข้าวให้พนักงานนะคะแล้วเห็นถังแก๊สไหม
ถังแก๊สใหญ่เนี่ยนะ ใช่คุณไม่ได้เจอถังเดียวนะคือถังตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมดหกถัง
เป็นถังเล็กถังหนึ่งถังใหญ่อีกห้าเดี๋ยวต้องประเมินมูลค่าความเสียหายก่อนค่ะ
ตอนนี้ประสานทางโยธาจังหวัดนะต้องมาตรวจสอบอันนี้มันน่ากลัวมากเพราะอะไร
โครงสร้างอาคารถ้าเกิดจู่ปล่อยให้คนเข้าไปอาคารมันอาจจะพังถล่มมาเพิ่มเติมก็ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการประสานตรวจสอบเรื่องโครงสร้างแล้วก็กันพื้นที่
ไม่ให้คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปด้านในนะคะโอ้โหเป็นเหตุการณ์กลายเป็นเหตุใหญ่ไปเลยอะค่ะ